เรื่องของการที่ตั้งคำถามว่าติดหรือยังจะติดไม่ติดอะไรอย่างนี้นะคะ
คือกลายเป็นว่าเวลามีหมู่บ้านไหนในจังหวัดเนี่ยพบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
เอาจริงต้องยอมรับความจริงนะบางคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคข้อมูลโรค
รังเกียจคนทั้งหมู่บ้านใครที่มาจากหมู่บ้านนั้นกลายเป็นว่าเป็นตัวแพร่เชื้อไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคือตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าถึงขั้นว่าคุณครูที่โรงเรียนนะ
เด็กเนี่ยมาจากหมู่บ้านที่เขาติดโรคโควิดไงครูให้เด็กกลับไปเลยค่ะไม่ต้องเรียนนะคะ เรื่องนี้นะมันเป็นความเข้าใจผิดบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าหมู่บ้านไหนเนี่ยเขามีโรคโควิดแพร่ระบาดเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนทั้งหมู่บ้านเป็นนะคะ มันก็จะมีผู้ป่วยสามระดับก็คือผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงก็จะเป็นญาติแล้ว อืมใช่ครับ
ชิดผู้ป่วยสัมผัสปานกลางก็คือคนรอบนอกออกมาแล้วก็ผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงต่ำซึ่งถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยขนาดว่าเขาสูงๆเนี่ยใกล้ชิดสูงๆกับผู้ป่วยเนี่ยเขายังไม่ติดเลย คุณก็ ไม่ต้อง ใช่คุณก็ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้นเนี่ยเป็นภาพเป็นเรื่องดราม่าออกมานะฮะ ครับอ่าก็ ป้องกัน ดีไง
นักเรียนโรงเรียนโยธินบำรุงตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชสองคน
หญิงหนึ่งคนเป็นน้องชั้นมหกนะคะแล้วส่วนอีกคนหนึ่งเป็นชายชั้นมสามค่ะ
ทางโรงเรียนไล่ให้กลับบ้านก่อนถึงเวลาเลิกเรียน
จากว่าทั้งสองคนบ้านของน้องอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปด
บ้านปากน้ำใหม่ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสารา
ที่นี่พบผู้ป่วยโรคโควิด
สิบเก้า พบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
ทางโรงเรียนก็เลยคงเข้าใจว่าอ้าวมาจากหมู่บ้านที่มีคนติดโควิดใช่ไหม
ก็กลับไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ตามรายงานข่าวนะ
จากสองคนแล้วยังมีนักเรียนอีกสักประมาณสิบคน
ที่มาจากพื้นที่หมู่แปดบ้านปากน้ำใหม่

ก็ถูกทางโรงเรียนสั่งให้กลับบ้านก่อนเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะทางโรงเรียนกลัวว่านักเรียนกลุ่มนี้จะนำโรคเข้ามาแพร่ระบาดในโรงเรียน
กลายเป็นเรื่องราวค่ะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตเลยนะคะ
ว่าลักษณะแบบนี้โรงเรียนทำเกินไปหรือเปล่า
จนทำให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสาราถึงขั้นว่าต้องยกหูโทรศัพท์
ไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ครูประจำชั้นของนักเรียนที่
โรงเรียนโยธินบำรุงที่ปากภูเนี่ยนะคะคือพยายามอธิบายชุดข้อมูล
ทำความเข้าใจใหม่กันหมดเลยก็ต้องมีการปัดฝุ่นใหม่
เพราะนักเรียนในพื้นที่ยังสามารถเข้าไปเรียนได้ตามปกติ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสาราบอกแบบนี้นะคะ
น้องเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาหะนำโรคและไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะไม่ได้เป็นคนในครอบครัวของผู้ป่วยไม่ได้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

ไม่ได้เป็นคนในรอบตัวของคนป่วยนะคะ
แล้วที่สำคัญผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสาราบอกว่า
จากการตรวจคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงคนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยสิบคน
ตรวจมาแล้วไม่พบโรคโควิดสิบเก้า
ขนาดว่าคนใกล้ชิดผู้ป่วยยังไม่พบคุณนึกออกไหม
แล้วน้องอยู่รอบนอกมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ
นอกจากนี้นะคะการห้ามไม่ให้นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่หมู่แปดไปโรงเรียนเนี่ย
อาจจะทำให้ผู้คนแตกตื่นด้วยซ้ำอาจจะทำให้คนตระหนกด้วยซ้ำนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแม้ว่าบ้านจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
แต่ถ้าไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดหรือใช้ชีวิตร่วมกันก็ยังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เจอกันได้อยู่ด้วยกันได้แค่มาตรการต่างยังต้องเข้มข้นเหมือนเดิม
ก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับแหละครับคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้หลายคนหวั่นใจกลัวเห็นอะไรก็วิตกกังวลไปหมด